สารอาญาก็ได้พิพากษาจำคุก สอง ปีอดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ
และอดีตผู้อำนวยการสำนักการบริหารงานและทรัพยากรบุคคล
ฐานเป็นเจ้าหน้าที่ละเว้นหรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ
ในกรณีที่มีการเบิกจ่ายงบประมาณแผ่นดินเกือบ สามแสนบาท
ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ครับ
ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับนัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่คุณหญิงจารุวรรณเมนทกา
อดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงและนายคัมภีร์สมใจ
อดีตผู้อำนวยการสำนักบริหารงานและทรัพยากรบุคคล
ตกเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
จากกรณีจัดงานถวายภาพพระกฐินพระราชทานที่จังหวัดน่าน
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยใช้การจัดสัมมนาบังหน้า
เพื่อให้สามารถเบิกงบไปใช้ได้ทั้งที่ไม่มีการสัมมนาขึ้นจริง
คดีนี้สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยทั้งสอง
ทำให้สตงได้รับความเสียหายจึงพิพากษาจำคุกคนละสองปี
โดยไม่รอลงอาญาก่อนที่ทนายความจะใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด
จำนวน สองแสน บาท ยื่นประกันตัวในระหว่างอุทธรณ์คดีนะครับ
ก่อนหน้านี้คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชมีมติชี้มูลความผิดคุณหญิงจารุวัล
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้า
ในกรณีจัดสัมมนาโครงการสตงในความคิดเห็นของสมาชิกวุฒิสภา

มีวัตถุประสงค์ที่จะนำบุคลากรของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ไปร่วมถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่จังหวัดน่าน
ซึ่งได้ขออนุมัติงบประมาณเพื่อดำเนินโครงการจำนวนกว่า สองแสนเก้าหมื่น บาท
จากนี้ก็ยังชี้มูลความผิดนายคัมภีร์
ปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบของทางราชการ
อันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงและมีมูลความผิดทางอาญา
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนจะส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดส่งฟ้องบุคคลทั้งสอง
นำมาซึ่งคำพิพากษาของศาลในวันนี้